เอาหลบนะครับหลบนะครับ

จ๋ามาอีกแล้วครับ
ท่านนายกคะ ไปซื้อ มีอะไร คะ เอาไมค์ลงต่ำครับ

เพราะว่าการทำงานเนี่ยปกติแล้ว

ผมเองก็โดนซะเยอะเลยในนั้นเห็นไหม

นะเดี๋ยวก็ตรวจสอบอีกทีแล้วกันนะจ๊ะไม่มีนโยบาย

ทางท่านชัยชาญ ก็ดูก่อนดิ